เป็นเรื่องกระสุนปริศนาคุณผู้ชมคิดดูสิยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนหลังบ้านแท้ๆกระสุนน่ะตกใส่หัว
อาการสาหัสเลยนะคะ ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ น่ากลัวมากฮะ
เกิดขึ้นกับนายสมปองอุทัยแสนอายุสามสิบแปดปี
เป็นช่างซ่อมกรอนประตูแล้วก็กระจกไฟฟ้ารถยนต์
อยู่ที่พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมนะคะแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คือทางภรรยาแล้วก็ลูกของนายสมปองจริงก็อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ
ตัวนายสมปองเนี่ยมารดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นสวนหลังบ้านแล้วตอนนั้นก็ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
จู่เนี่ยตัวนายสมปองนั้นล้มแล้วก็บอกว่าอุ้ยเหมือนมีอะไรตกใส่หัว
หลังจากนั้นเลือดออกมาพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ

ใกล้จะหมดสติแล้วลูกกับเมียเห็นเนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนปรากฏว่ากระสุนฝังอยู่ในหัวนัดหนึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สวนหลังบ้าน
เขาต้องไปดูพวกวิถีโค้งวิถีกระสุนนะว่ามันมาจากไหนตกมาจากทิศใด
ลูกชายของนายสมปองเนี่ยบอกว่าวันนั้นน่ะจริงเขามีการจัดงานเป็นงานฉลอง
งานแต่งแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระสุนปืนนี้มันมาจากการยิงเฉลิมฉลองหรือเปล่า
ลูกชายเลยบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบหน่อย ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเลยไปสอบถามทาง งานแต่งที่เขาจัดอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไม่มีไม่มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแต่ถามว่าในงานมีการจุดประทัดไหมอันนี้มี
ทีนี้ค่ะล่าสุดนักข่าวของเราก็ไปถามอาการของนายสมปองไปถามกับภรรยาของนายสมปองนะคะชื่อว่านางจุลาอุทัยแสนก็บอกว่าเธอเนี่ยเฝ้าสามี อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเธอบอกว่าตอนนี้ค่ะสามีเธอยังไม่รู้สึกตัวเลยอะคือร่างกายยังไม่ตอบสนองหมอบอกว่ายังไงรู้ไหมเซลล์สมองอะเหมือนกับกำลังจะตาย
ถามว่าผ่าตัดได้ไหมผ่าตัดเอากระสุนออกหรือยังเธอส่ายหัวค่ะบอกว่ายังไม่สามารถผ่าตัดเพื่อเอากระสุนออกมาได้ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันทรมานอะมันทรมานแบบบอกไม่ถูก
เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วถ้าเกิดว่าสามีเป็นอะไรไปจะทำยังไงยังไม่รู้เลยเพราะว่าเธอเนี่ยมีลูกอีกสองคนต้องดูแลนะคะ
ทรมานมากเลยตอนนี้คือ บอกอะไรไม่ถูกเลยว่าจะทำไมจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าไม่มีเขาทั้งคนก็คงจะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันลูกก็สองคน ลูกก็ต้องเรียน
ไหนจะพ่อก็ป่วยอยู่ต้องเป็นเสาหลักหาเงินหาอะไรให้พ่อด้วย
ยังไงถ้าเกิดจับคนร้ายได้ก็อยากจะให้มารับผิดชอบเรื่องแบบนี้ด้วย
แจ้งกับทางครอบครัวมาบอกว่าตอนนี้เจอผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งคนนะ
ยังไม่ยืนยันว่าเป็นใคร
แต่ว่าแถวบ้านของเธอเนี่ยเอาจริงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเหมือนกับยิงปืนอะ
กลางถนนก็จะมีการยิงปืนเป็นประจำทั้งกลางวันกลางคืน
เธอก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจไปตรวจสอบหน่อยจับตัวผู้ก่อเหตุหน่อย
เพราะว่าภรรยาบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ
เราก็เลยถามไงว่ามันมีลางบอกเหตุอะไรไหม
ภรรยาบอกแบบนี้ฝันฝันว่าฟันหลุดออกจากปากหลายซี่
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝันว่าฟันหลุดเนี่ยมันจะมีสิ่งไม่ดี
จะมีคนใกล้ชิดมีญาติพี่น้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ

ใช่แต่คือเธอก็บอกว่าไม่คิดไงว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสามี
เหตุการณ์นี้คือเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่า
ตำรวจช่วยจับกลุ่มตัวแล้วเอามาดำเนินคดีหน่อยนะฮะ
จะยิงขู่จะยิงเล่นหรือจะคึกขนองก็ตามนะฮะ
แต่ว่ามันทำให้กระสุนตกมาใส่คนอื่นเขาแล้วก็ได้รับอันตรายนะครับ